คุณผู้ชมคะใครที่ชอบหมอดูชอบเรื่องดวงชอบรู้สึกว่าเอ๊ะเราต้องทำเสริมดวงสะดอกเคราะห์อะไร
ระวังให้ดีนะคะบุรีรำมีหมอดูเก๊โอ้โหไปหลอกลวงชาวบ้านเสียหายหลายแสน
คุณผู้ชมมาฟังวิธีของเขากันหมอดูคนนี้ชื่อว่าหมอดูแต๊กนะคะ
ชื่อจริงคือนายประวิทย์ชุ่มจิ้งหรีดวัยสามสิบสองปีได้ยินชื่อนี้ที่ไหน
ไม่ต้องไปดูหมอกับเขานะคะแจ้งตำรวจค่ะชาวบ้านตำบลเมืองยางเขาแจ้งแล้วบอกให้เอาผิดหน่อย
เพราะหมอดูคนนี้เนี่ยมาหลอกลวงชาวบ้านโดยวิธีการยังไงรู้ไหม
บอกหมอแต๊กดูดวงแม่นแล้วคือหมอแต๊กไม่คิดค่าดูดวง
หลายคนก็อยากมาดูแต่วิธีแบบนี้ค่ะพอดูดวงปุ๊บหมอแต๊กทักเลย
คนนี้นายทวีตรีวิเศษบอกหมอแต๊กทักเขาเลยบอกว่าอืมดวงไม่ดีนะ
ต้องทำพิธีเสริมดวงแต่ต้องทำกับหมอแต๊กสองต่อสองนะ
ไม่ต้องกลัวไม่ลวนลามอะไรทั้งนั้น วิธีการง่ายมากเดี๋ยวจะต่อเงินต่อทองต่อยอดทรัพย์สินให้ ค่ะ อ่า
เอาทรัพย์สินที่มีในบ้านทั้งหมดมามาห่อผ้าขาวแล้วเก็บตามจำนวนวัน
เอาไว้ สามถึงเจ็ด วัน แต่จะให้ดีเก็บให้เท่ากับอายุของคนฝากเลย
เอ้าถ้าอายุหกสิบห้าคือเก็บ หกสิบ ห้า วันก็เก็บหกสิบ ห้า วันตอนแรกเนี่ยเขาก็กลัวจะถูกหลอก
แต่หมอแต๊กบอกอืมเธอเก็บไว้เองหมอไม่ได้ทำอะไรแต่มันอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้วิธีการค่ะระหว่างทำพิธีหมอแต๊กจะเอาผ้าขาวมาคลุมร่างของคนที่ทำพิธีเอาไว้ทั้งหมด
เพื่อให้จิตใจสงบ หลังจากนั้นหมอแต๊กจะเป็นคนเอาทรัพย์สินที่เขาเอามาให้เนี่ย
ทองรูปภัณฑ์สี่บาทกำไรข้อมือหนึ่งบาทเงินสดห้าพันบาท
เอามาห่อผ้าขาวมัดไว้กับเทียนใส่พานไว้พอพอใส่พานอะไรเสร็จปุ๊บ
ค่อยเปิดผ้าขาวคนทำพิธีออกมาและให้เขาเอาไอ้ผ้าขาวอันนั้นเนี่ย
ใส่ในถุงขาวอีกชั้นหนึ่งแล้วไปเก็บในตู้ให้มิดชิด
ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องเปิดนะห้ามเปิดนะ
ดิฉันเริ่มเห็นแล้วว่าช่องว่างมันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้แหละ
แล้วเขามีความจำเป็นต้องใช้เงินเปิดมาโอ้โหทองรูปภัณฑ์สี่บาท
ฝาสีฟ้ามาเลยจ้ะเงินสดห้าพันบาทโอ้ห่อผ้าขาวมาเลยเหมือนกันเนาะ
กำไรทองคำมาเป็นไม้เลยค่ะหายเกลี้ยงเลยนะคะ
แล้วไปถามชาวบ้านรายอื่นที่ดูดวงกับหมอแต๊กทำพิธีแบบนี้เหมือนกันหมด
มีคนนึงเนี่ยโดนไปนะสร้อยข้อมือทองหนักสองบาทสร้อยคอทองหนักสองบาท
แหวนอีกหนึ่งบาทเงินสดอีกแปดหมื่นหายเกลี้ยงเลยนะคะ
หลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอีจังหวะคุมผ้าขาวให้จิตใจสงบนั่นแหละ
นั่นแหละ โอ้โห คงจะเปลี่ยนทองไปตอนนั้นอะ
คงจะขโมยไปตอนนั้นน่ะย้ำอีกครั้งคุณผู้ชม
ถ้าไปเจอชื่อหมอดูที่ชื่อหมอแต๊กดูดวงแม่น
นายประวิทย์ชุ่มจิ้งหรีดอายุสามสิบสองปี
แจ้งตำรวจนะคะไม่ต้องไปดูดวงกับเขา เขาอาจจะยังไม่ได้ใส่วงเล็บนะ
หมอแต๊กดูดวงแม่นแต่หลอกนะ อ๋อเหรอ ใครจะใส่ล่ะคุณ
หน้าตาแบบนี้ขออภัยที่ต้องมีการคาดหน้าไว้ก่อน
นี่เป็นข้อมูลจากทางตำรวจ แต่นี่แหละค่ะ ค่ะ
เป็นข่าวขนาดนี้แล้วคิดว่าอีกไม่นานน่าจับตัวได้